ท่าน สื่อมวลชน ที่รักครับ ท่านพ่อแม่พี่น้อง คนไทยที่เคารพทุกท่านครับ
ผมนายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติครับ
ต้องเรียนว่าการที่พวกเรามาร่วมกันทำสัตยาบันนั้น นะครับ
โดยระบบประชาธิปไตย แล้วเรามีความสำนึกในคำพูดในศักดิ์ศรี

ต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
นะครับ อันนี้เป็นหลักสำคัญ
ครับ เราอยากจะเห็น
การ ตั้งรัฐบาล
หรือ ทำอะไรก็แล้วแต่ในในการที่จะ
ตั้งรัฐบาลนั้นต้องขอให้ทำแบบเป็นหลักสากล
ก็คือเสียงส่วนใหญ่

การที่จะใช้เลขกลอะไรต่างนั้น

ก็ฝากใครก็แล้วแต่ที่คิดจะใช้
และกลอุบายต่างๆที่จะแย่งชิงไปทำ
ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
น่าลุ้น มันไม่ถูกต้อง
ตามหลักสากลนะครับ
เรื่องหนึ่งที่จะ เรียนก็คือว่า

ตอนแรกท่าน ให้ อภัย กับคุณประยุทธ์ที่ท่านทำผิดกฎหมายมันยึดอำนาจแต่ก็หวังว่า ท่านจะมาสร้างความ ปรองดอง นะครับสร้างความสามัคคี แก้ไขเรื่องปัญหาแตกแยก ปัญหา
ต่างๆแต่ถามว่าวันนี้ประชาชน คิดอย่างนั้นหรือไม่ ท่านมาแก้ไขปัญ
ความแตกแยกหรือท่านจะมาสร้างความแตกแยกให้มากขึ้น
ฝากท่านนะครับ ไตร่ตรองให้ดีนะครับ
ว่าท่านจะสืบทอดอำนาจอีกหรือไม่ครับ
สั้นๆครับสุดท้ายก็ ฝากไปทางกกตนะครับ
ท่านมาอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ เพราะว่าเป็นท่านเป็นองค์กรอิสระ
แต่ทุกวันนี้ที่เลือกตั้งไปนั้น อยากจะถามว่าประชาชนนั้น
เขาเชื่อมั่นในตัวท่านหรือไม่ นะครับ
คือคนเราเนี่ยครับอย่างที่ เรียนว่าท่านมาก็เป็นผู้ที่
มีศักดิ์ศรีนะครับมีตำแหน่งหน้าที่มาก่อน
แล้วอันนี้เนี่ยเป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยด้วย

คุณท่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ หน้าหนึ่ง นะครับ
ถ้าท่านทำดี ก็เป็นศักดิ์ศรีของท่านและวงศ์ตระกูลของท่าน
โดยเฉพาะประเทศไทย นะครับ
ฉะนั้นท่านต้องคิดให้ดีนะครับ
เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ชั่วลูกชั่วหลาน
ดังนั้น ฝากท่านนะครับคิดให้ดีท่านจะทำอะไรไป

ประชาชนเขาก็ตั้งข้อ สังเกตตั้งข้อสงสัยกับท่านอยู่แล้ว นะครับ
อย่างที่ อาจารย์วันนอร์ได้พูดนะครับ
ท่านหัวหน้าวันนอร์ได้พูดว่า ท่านยังมีโอกาสแก้ตัว
ในวินาทีสุดท้าย ขอให้ประกาศโดยเร็ว นะครับ
ไม่ต้องรอวันสุดท้าย นะครับ
เพราะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ
ก็ฟังสั้นๆแค่นี้ครับขอบคุณครับ